ยกมือขึ้นค่ะมาทางนี้เลยค่ะ
เชื่อว่าใครหลายคนที่ติดตามข่าวคงอยากจะเห็นนะคะ
ผ่านไปเดือนกว่าล่าสุดพี่แจ๊กกะรีนไปเจอมา
อันนี้คือภาพแบบว่าหน้าก่อนหน้านี้
ล่าสุดเนี่ยค่ะคือภาพที่พี่แจ๊กรีนถ่ายจากมือถือเลย
ไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันเลยนะคะ ถ่ายมาสวยสดใสนะคะ อ่อนเยาว์
ดูเด็กลงมากนะคะหลังจากไปดึงหน้าแล้วก็แก้ไขปัญหาที่ตามานะคะ
แค่เดือนกว่าเท่านั้นค่ะคือเป๊ะปังมากจริง
คือต้องใช้เวลาสามเดือนอันนี้เดือนกว่าก็สวยแล้วค่ะ
นกเปิดใจกับเรานะคะว่านี่คือการผ่าตัดใหญ่ครั้งแรกในชีวิต
ตอนแรกตื่นเต้นมากนะคะกลัวจะแบบว่าหลับไปแล้วไม่ตื่น
บอกแบบนี้แกแซวนะคะแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่นกไม่มีละครพอดีว่าง
ก็หน้าเราก็เหมือนบ้านเรานี่แหละ พี่นกแบบแกพูดแบบนี้นะคะ

ลัพธ์ที่ได้นะคะนอกจากทำให้ตัวเองพอใจแล้วค่ะ
สามีพี่นกชายคุณผู้ชมว่าสวยจังเลย
ขนาดที่ว่านะคะล่าสุดไปร้านสระผมนะคะไปทำผมนะคะ
ช่างผมยังไม่รู้เลยนะว่าไปทำหน้ามานะแต่ทักว่าเด็กลงค่ะ
คือแผลเขาละเอียดมากนี่มาเปรียบเทียบเลย
คือทางฝั่งนี้คือแบบว่าขนาดไม่แต่งเต็มเลยนะ

อดแซวตัวเองไม่ได้นะคะว่าอุ๊ยพี่หน้าเด็กลงเนี่ย
จะรับบทย่ายาได้หรือเปล่านะ

จะเป็นยังไงไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ตื่นมาสวยเลย
ก็เลยแบบตายแล้วจะรับบทแม่บทย่าลำบากแล้วว่าตอนนี้
แล้วเราก็ซ่อมแซมแก้ไขปรับปรุงให้มันแบบดีขึ้น

ตอนแรกบางคนก็บอกเอ้ยไปแก้จมูกด้วยไหมอะไรอย่างนี้

ไม่อยากนอนเฉยๆอยู่บ้านเป็นเดือนอะไรเงี้ยก็เบื่อเบื่อแล้วนึกคิดว่าเอ้ยอย่างนี้ก็โอเคเราชอบแล้วล่ะ
แก้ปัญหาตรงที่ดึงหน้าแล้วก็ตรงตา เพราะว่าผู้ใหญ่หลายท่าน คือพี่นกห้าสิบ แปดแล้วนะเธอ ใช่ห้าสิบแปดแล้วนะอีกสองปี ก็จะหกสิบแล้วค่ะ คือตรงตา ก็คือ เก็บ ตรงเนี้ยนะคะ เข้าไปแล้วก็คือแกก็ไม่ได้แก้ตรงจมูกด้วยนะเอาที่พอดี ค่ะอืม ค่ะใช่อ้อ อุ๊ย เหรอ? อา อา ไม่เป็นไรแกแกเป็นนักแสดงต้อง ทำอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่อืมกำลัง ดีกำลังสวยนะ อืม